ไปดูประเพณีดีกันบ้างดีกว่าเพราะว่าเนี่ยเดือนสิบแล้ว
หลายจังหวัดเขาก็มีการจัดงานบุญเดือนสิบงานศาสตร์เดือนสิบขึ้นนะคะ
ปกติเขาก็จะมีขบวนแห่ออกมาใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยขบวนไม่ใช่เป็นขบวนแห่อย่างเดียว
เพราะว่าเขามีการแห่เปรตออกมาด้วย ไปดูกันว่าแห่เปรตออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมคืองานประเพณีศาสตร์เดือนสิบของวัดดอยสวรรค์หรือว่าวัดเขาไก่เคีย
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะนี่ค่ะคุณ
ตลอดสอนข้างทางเนี่ยก็จะมีประชาชนมารอใส่บาทข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยจำนวนมาก
ดูนี่ เอาล่ะนี่คือไฮไลท์นี่คือไฮไลท์ของงานก็คือบรรดาเปรตอสุรกายพวกนี้
เพราะว่างานนี้เขามีอีกชื่อเรียกหนึ่งก็คืองานประเพณีแห่เปรตครับ
ซึ่งพระครูประจักษ์กิติคุณนะคะบอกว่าวัดแห่งนี้เนี่ยจัดงานประเพณีศาสตร์เดือนสิบแห่เปรตแบบนี้เป็นประจำทุกปี
จัดต่อเนื่องมา ยี่สิบ ปีแล้ว เปรตต้องเดินอย่างนี้อะคุณ เดินเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะโอ้โห ข้างหน้าข้างหลังนี่แดนกันยับ
คืองานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา มีการจำลองเรื่องของนรกสวรรค์และก็เมืองมนุษย์
เพื่ออะไรเพื่อที่จะสอนให้ชาวพุทธหรือว่าคนเนี่ยเกรงกลัวต่อการทำบาป
แล้วก็หันมาทำความดีตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนานั่นเอง
ให้ชาวพุทธอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับด้วยนะคะ
มีการแสดงลิเกด้วยมีการแสดงรื่นเริงต่างด้วย
ซึ่งการจัดงานก็จัดมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกยาวนานมายี่สิบปีแล้ว
และได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าร่วมงานเพิ่มขึ้นเรื่อยทุกปีเลย
ซึ่งในปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นคนแล้วนะคะ

ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเขาก็ชอบเขาก็จะได้มาดูขบวนแห่ที่มันมีสีสัน
และมันก็จะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้สอนลูกด้วย
ว่าเรื่องของนรกสวรรค์ถึงแม้ว่ายังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่จริง
แต่ก็ทำให้คนเกรงกลัวแล้วก็ละอายต่อการทำบาป
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรจะต้องทำความดี